คุณผู้ชมที่เป็นผู้ติดตามข่าวสารเรื่องของปฏิบัติการในการค้นหา สิบสาม ชีวิตนะครับ
ก็ขอให้ท่านนั้นดูเรื่องของสุขภาพใจของท่านด้วยนะครับ
ก็ทางด้านของเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปดูทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจของคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและก็ญาติอย่างใกล้ชิดนะครับ
ทั้งจิตแพทย์ พยาบาลจิตเวชนักจิตวิทยาได้ลงพื้นที่ปฏิบัติการ ให้การดูแลด้านจิตใจนะครับ
มีการพูดคุยแล้วก็จัดกิจกรรมสันทนาการเพื่อให้ญาติของนักเรียนและก็โค้ชผ่อนคลาย
แล้วก็ลดความวิตกกังวลในการเฝ้ารอนาทีการค้นหาของเจ้าหน้าที่นะครับ
เรื่องต้นจากการประเมินสภาวะจิตใจของญาติยังอยู่ในสภาวะวิตกกังวล
เป็นห่วงเกี่ยวกับความปลอดภัยของบุตรหลาน
แล้วก็เจ้าหน้าที่จำเป็นที่จะต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
ในกรณีที่ญาติหลายคนพ่อแม่หลายท่านอาจจะนอนไม่หลับนะครับอ่อนเพลีย

จากขณะนี้ทุกฝ่ายกำลังเร่งให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่
และขอให้ครอบครัวและญาติช่วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน
และเมื่อทีมเจ้าหน้าที่ได้ช่วยเหลือทั้งสิบสามคนออกมาได้แล้ว
ก็จะได้ร่วมให้การดูแลจิตใจทั้งทางคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้อง
รวมถึงเด็กทั้งสิบสองกับโค้ชด้วยนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะทีนี้ทางด้านข้อมูลจากทาง
เชี่ยวชาญด้านการลำเลียงผู้ป่วยและกู้ชีพทางอากาศ
เขาก็บอกว่าหลักสามสามสามน่าจะยังใช้ได้
แล้วก็เชื่อว่าน้องรวมถึงโค้ชทั้งสิบสามชีวิตจะปลอดภัยนะคะ
หลักนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวอธิบายให้ฟังค่ะ
โดยนายแพทย์สุระเจตวาธีผู้เชี่ยวชาญด้านการลำเลียงผู้ป่วย
กู้ชีพทางอากาศก็เปิดเผยกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าโอกาสที่ทั้ง สิบสาม คนจะมีชีวิตอยู่เนี่ยค่อนข้างสูง
เพราะว่าปัจจัยต่อการมีชีวิตของมนุษย์ปกติ

แรกคือขาดออกซิเจนขาดอากาศได้ไม่เกินสามนาที
ที่สองก็คือขาดน้ำได้ไม่เกินสามวัน
และ สาม ตัวสุดท้ายคือขาดอาหารได้ประมาณ สาม สัปดาห์นั่นเอง
แล้วก็เชื่อว่าในถ้ำน่าจะมีช่องอากาศ

สัดส่วนของก๊าซต่างภายในถ้ำ

เชื่อว่าไม่น่าจะมีผลในระยะสั้น
เพราะว่าถ้ำคนเคยไปสำรวจมาแล้ว

เกิดจากซากพืชซากสัตว์ที่มันตายทับถมกัน
ตรงนี้มันจะผลิตก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์

ดังนั้นมันก็จะไม่ลอยตัวขึ้นไปแต่ว่ามันจะกองอยู่กับพื้น
ถ้าเกิดว่าเด็กหนีน้ำไปตามพื้นที่ต่างที่สูงกว่าพื้นถ้ำ
อันนี้ค่ะมีโอกาสที่เด็กจะได้รับออกซิเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ
โดย สาม ตัวแรกนี่ก็คือเป็น สาม สาม นาที คือขาดออกซิเจนเนี่ยเราขาดไม่ได้เกิน สาม นาที
ถัดมาก็คือสามเดย์สามวันนะครับซึ่งเราไม่ควรเราไม่น่าจะขาดน้ำเกินสามวัน
นะครับสามตัวสุดท้ายก็คือสามสัปดาห์ก็คือเราไม่เราขาดอาหารได้ไม่เกินสามสัปดาห์
โดยโดยประมาณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยโดยภาพรวมเนี่ยสองสามวันแล้วเนี่ย
ผมมองว่าถ้าไม่เจอข้อแรกซะก่อนก็คือขาดออกซิเจนเนี่ยก็น่าจะยังมีชีวิตอยู่รอด
โดยโดยหลักกายภาพของตัวถ้ำเนี่ยผมมองว่าเนื่องจากถ้ำมันมีโถงหลายโถงนะครับ
ด้วยด้วยธรรมชาติของตัวถ้ำหินปูนเนี่ยมันก็จะมีมีซอกมีหลืบหลายอย่างนะครับ
โอเคแหละมันอาจจะไม่ได้ดีเหมือนกับเราหายใจข้างนอกแบบนี้
แต่แต่อยู่ข้างในเนี่ยพออากาศที่มันเวนติเลตเข้าไปได้เนี่ย
ก็ทำให้มีเปอร์เซ็นต์ออกซิเจนมากพอที่จะทำให้เขายังมีชีวิตอยู่รอดได้
แต่เดียวกันถ้ำลักษณะแบบนี้เท่าที่หลายท่านเข้าไปสำรวจแล้ว
พบว่ามันเป็นมีฟอสซิลโบราณเยอะ
ซึ่งมีการผลิตพวกคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา
ซึ่งคาร์บอนไดออกไซด์มีผลต่อตัวเด็กเองระดับหนึ่ง
ถ้าปริมาณมันเยอะหน่อยนะครับ
แต่โดยโดยธรรมชาติเนี่ยคาร์บอนไดออกไซด์มันจะน้ำหนักค่อนข้างมากกว่าอากาศ
ทำให้ค่อนข้างจะกองอยู่กับพื้นเยอะหน่อย
ถ้าเด็กหนีไปเรื่อยหรือขึ้นไปอยู่บนที่สูงโอกาสที่จะได้เจอออกซิเจนก็
มากขึ้นเพราะว่าเพราะว่าอย่างที่ผมนำเรียนไปแล้วว่า
เนื่องจากตาม ภูเขาหินปูนเนี่ยมันจะมี
ผมเชื่อว่ามันจะมีช่องอากาศที่เข้ามา
คุณหมอสุระก็บอกด้วยนะคะบอกว่าแม้ว่าระดับน้ำในถ้ำจะสูงขึ้นเรื่อย
แต่ก็เชื่อค่ะว่าเด็กจะหนีน้ำขึ้นไปที่สูงได้
ระยะทางที่ทั้งหมดจะต้องเดินระยะทางเป็นสิบกิโลเมตร
อันนี้คุณหมอบอกว่าก็น่าจะไม่เป็นอุปสรรคเพราะว่า
หนึ่งคืออย่างน้อยน้องก็มีการฝึกฝนมาเป็นนักกีฬาเป็นนักฟุตบอล
ร่างกายแข็งแรงก็อาจจะแข็งแรงกว่าเด็กปกติ
เพราะว่าน้องในนั้นมีหนึ่งในสิบสามคนก็เคยไปร่วมวิ่ง
ในโครงการเก้าคนละเก้ากับพี่ตูนมาด้วยเหมือนกันนะคะ
คือตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคุณผู้ชมก็คือเรื่องสติของน้องๆนั่นเอง
รวมถึงคุณหมอสุระก็ฝากไปถึงผู้ปกครองด้วยบอกว่าต้องเข้มแข็งนะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยโอ้โหทุ่มเทสรรพกำลังทั้งหมด
ในการค้นหาทุกวิถีทางอย่างคุณหมอยกตัวอย่างไงคะ
แต่ก็รอดชีวิตมาได้

ผมผมยังมีความหวังในในภาพนี้ค่อนข้างมากนะครับ
เพราะว่าจริงมันมีตัวอย่างจากต่างประเทศค่อนข้างเยอะ

ถ้ามีสตินี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดอันดับแรกเลย
ถ้าน้องรวมทั้งโค้ชด้วยมีสติเพียงพอ
ที่ค่อยแก้ปัญหาค่อยนำทรัพยากรที่อยู่รอบตัวเนี่ย
มาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ
สิ่งเหล่านี้จะทำให้น้องเขามีโอกาสรอดชีวิตสูงมาก
เพราะว่าจากตัวอย่างที่ผ่านมาในต่างประเทศ
ล่าสุดรู้สึกที่เรมันก็มีชีวิตรอดอยู่ได้ถึงสิบสองวัน
อยากให้ทำใจสบายเพราะว่าจริงผมเชื่อว่า
โอกาสสูงมากนะครับที่จะยังมีชีวิตรอดอยู่
ส่วนทางด้านของ เรื่องการเตรียมความพร้อมนะฮะรักษาพยาบาล ผม
หากสามารถช่วยเหลือทุกชีวิตออกมาจากถ้ำหลวงได้สำเร็จ
เมื่อวานมีการเปิดเผยมาจากนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย
ก็คือคุณหมอทศเทพบุญทอง
บอกว่าตอนนี้ได้เปิดโรงพยาบาลสนามที่จุดเกิดเหตุขนาดสิบเตียง
พร้อมระดมแพทย์พยาบาลและอุปกรณ์ทางการแพทย์
มาร่วมดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โดยก่อนอื่นจะต้องดูว่าร่างกายโดยรวมของทุกคนเป็นอย่างไร
ดูเรื่องของการหายใจว่าขาดออกซิเจนขาดน้ำหรือไม่นะครับ
ลำดับแรกต้องปฐมพยาบาลเบื้องต้นเช่น
การให้สารน้ำทางเลือดน้ำเกลือให้ออกซิเจน
จากนั้นก็ติดตามอาการอื่นเช่น
มีการติดเชื้อระบบทางเดินหายใจปอดบวมปอดอักเสบหรือไม่
ซึ่งมีโอกาสเสี่ยงสูงเนื่องจากอยู่ในถ้ำที่มีอากาศอับชื้น
และอุณหภูมิต่ำรวมไปถึงการดูแลเรื่องโภชนาการด้วย
เนื่องจากขาดอาหารมาสี่วันแล้วก็จะเน้นการให้สารน้ำ
ให้พลังงานกลูโค้ชเป็นต้น
นี่คือการเตรียมความพร้อมของคุณหมอสาธารณสุขของจังหวัดเชียงราย
ตอนนี้ตั้งเต็นต์สนามตั้งหน่วยแพทย์สนามไว้ที่จุดรองรับแล้ว
พร้อมไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ